เป็นอีกหนึ่งรายการอาหารจานพิเศษของชาวไทยภวร
ที่จะต้องมีการทำสำหรับโอกาสพิเศษ
โดยเฉพาะงานแต่งงาน
เพราะคนไทยพวนมีความเชื่อในเรื่องของการใช้ความยาวของเส้นหมี่
สื่อถึงเรื่องความเป็นมงคลที่มีไม่รู้จบ
เป็นคติความเชื่อที่มีการเลื่อนไหลทางวัฒนธรรม
โดยรสชาติของหมี่กรอบที่คนไทยพวนทำกินกันนั้น
เน้นรสชาติที่ออกเค็มตามด้วยเปรี้ยว
และตบท้ายด้วยหวานนิดเพื่อความกลมกล่อม
แต่จะไม่ออกรสหวานเป็นหลัก
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน